คุณผู้ชมครับทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดอยู่ที่หน้าถ้ำหลวงนะครับ
ที่จังหวัดเชียงรายเพราะว่าจะดูว่าปฏิบัติการต่อไป

ในการที่จะช่วย สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำให้ได้นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานสดจากหน้าถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
เชิญครับ คุณผู้ชมคะสถานการณ์ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมแถวเพื่อที่จะเตรียมกำลังนะคะเข้าร่วมการซักซ้อมแผนลำเลียงเข้าไปช่วยเหลือสิบสามคนออกมาจากถ้ำค่ะเพื่อเป็นการเตรียมความ
พร้อมระบบการลำเลียงแล้วก็เคลื่อนย้ายทั้งสิบสามคนส่งโรงพยาบาลนะคะขณะที่ผู้ว่า
ราชการจังหวัดก็ได้ออกมาแถลงข่าวค่ะว่ายังไม่ยืนยันค่ะว่าวันนี้จะ
สามารถเข้าไปกู้ภัยแล้วก็ช่วยสิบสามคนออกมาจากถ้ำได้หรือไม่ค่ะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ได้ออกมาแถลงข่าวถึงความคืบหน้าภารกิจการกู้ภัย สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำ
โดยผู้ว่ายังคงยืนยันนะคะว่าไม่สามารถระบุระยะเวลาของตัวเลขได้อย่างแน่ชัด
เนื่องจากการกู้ภัยออกมานั้นขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมทั้งหมด
และจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ระบบการกู้ภัย

เพราะฉะนั้นในช่วงนี้

เราก็พยายามจะเอาของทดแทนและเดินสายเพิ่มเติมให้

ก็จะถึงตรงเกาะของน้องที่เขาอยู่
อีกประมาณสักกิโลกว่า

วันนี้ทุกทีมปฏิบัติเต็มที่พื้นที่
วันนี้แดดออกเป็นมงคลสัญญาณ

วันนี้อาจจะปิดน้ำได้ทุกจุดเลยนะฮะ
โดยหลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ

เข้าซักซ้อมแผนลำเลียงทั้งสิบสามคน
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเคลื่อนย้าย
สิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวงค่ะในขณะที่บริเวณเต็นต์ของหน่วยซิลนะคะ
ก็มีการขอกำลังทีมดำน้ำเพิ่มอีกสี่สิบนายเข้าไปเพิ่มเติม
เพื่อที่จะปฏิบัติการเคลียร์เส้นทางใต้น้ำในการลำเลียงให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนในเรื่องของหน้ากากดำน้ำผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็ยังบอกค่ะว่าตอนนี้หน้ากากสำหรับเด็กนั้นครบแล้วนะคะ
แล้วก็เริ่มมีการสอนดำน้ำแบบเร่งด่วนด้วยค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเด็กเด็กนะคะว่า
เด็กคนไหนจะสามารถดำน้ำได้เร็วแล้วก็มีความชำนาญ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ต้องรอดูว่าหน่วยซิลจะรายงานเรื่องของการดำน้ำ
มานะคะว่ามีความคืบหน้าอย่างไร
ส่วนเรื่องของขวดอากาศนั้นขณะนี้ก็มีการอัดอากาศใส่ถัง
กว่าสี่ร้อยขวดทยอยเข้าไปหมุนเวียนให้กับทีมดำน้ำอยู่ตลอดเวลา
รวมไปถึงการติดตั้ง ขวดอากาศในทุกยี่สิบห้าเมตรนะคะ
เมื่อมีการลำเลียงเด็กเริ่มดำน้ำออกมาเด็ก
ก็จะมีการใช้ขวดอากาศทุกยี่สิบห้าเมตรนะคะ
ในการที่จะ ดำน้ำออกมาได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะภาพคลิปของเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่เป็นหน่วยซิลได้ทำการบันทึกวีดีโอเอาไว้
แล้วก็มีเป็นคลิปนะคะที่เจ้าหน้าที่นั้นได้มีการทายาให้กับน้อง
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ยังยืนยันค่ะว่าไม่ได้เป็นแผลชะกันนะคะ
แล้วก็ภาพรวมแล้วน้องมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น

ยืนยันว่าทั้งสิบสามคนปลอดภัยค่ะแล้วก็มีเพียงเด็กสองคนนะคะที่บาดเจ็บอยู่ในระดับสีเหลือง
แล้วก็ให้อาหารพิเศษให้ยาฆ่าเชื้อนะคะยาแก้อักเสบป้องกันโรคระบาด
ซึ่งทั้งหมดนะคะอาการก็ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
ส่วนข้อมูลในเรื่องของการเดินสายโทรศัพท์เข้าไปภายในถ้ำนะคะ
วันนี้จากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเอกชนนะคะ
รับหน้าที่ในการเดินสายโทรศัพท์เข้าไป
แต่ว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็ยังระบุนะคะว่าไม่สามารถบอกได้นะคะ
ว่าจะติดตั้งสำเร็จหรือไม่เนื่องจากเมื่อวานนี้การติดตั้งระบบสายโทรศัพท์นั้นก็พบปัญหาค่ะ
เพราะว่าอุปกรณ์นั้นมีการตกน้ำทำให้ได้รับความเสียหายพอสมควรและวันนี้ก็จะลองดำเนินการอีกครั้ง
โดยการเดินสายให้ไปถึงจุดสามแยกนะคะ
ก่อนที่จะออกมาแถลงความคืบหน้าอีกครั้ง
การติดตั้งสายโทรศัพท์นั้นจะมีความคืบหน้าอย่างไรค่ะ
คุณผู้ชมค่ะท่านผู้ว่ายังเน้นย้ำอีกนะคะ
ว่าการบัญชาการหรือการสั่งการนั้น
ยังคงเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

หัวหน้าหน่วยต่างที่ทำงานมาตลอดกว่าหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังยืนยันว่าไม่มีในเรื่องของการขอรับบริจาค
ตามสื่อต่างหรือว่าตามเพจต่าง
แล้วก็อยากให้สื่อมวลชนนั้นช่วยนำเสนอข่าวในเรื่องของการไม่มีการรับบริจาคนะคะ
ซึ่งเขาก็ยืนยันนะคะว่าทางจังหวัดนั้นมีงบประมาณเพียงพอในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเด็กค่ะ

ระวิการแก้วิจิตรายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ